มาดูเรื่องของคดีแอมไซยานาย

เพราะว่าวันนี้ตำรวจนัดส่งสำนวน สิบห้า คดี
ในการเอาผิดแอมนะคะ
ขณะที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนมั่นใจค่ะ
ว่ามีพยานหลักฐานมัดตัว
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติแถลงสรุปคดีแอมไซยานายที่ก่อเหตุฆาตกรรมค่ะ
และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบห้าคน
มีทั้งสิ้น สิบห้า สำนวนคดี สอบปากคำพยานมากกว่า เก้าร้อย ปาก
คุณผู้ชม เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อย แผ่น น่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ในคดีหนึ่งเลยแหละนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดสามรายประกอบด้วยนางสาวสรารัตน์รังศรีวุฒาพรหรือแอม
เป็นผู้ต้องหาจำนวนสิบห้าคดีประกอบด้วยความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนชิงทรัพย์โดยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และปลอมปลนอาหาร ยา หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใดเพื่อให้บุคคลอื่นเสพหรือใช้
การปลอมปนนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และปลอมใช้เอกสารปลอมรวมกว่า เจ็ดสิบห้า ข้อหาคุณผู้ชมคะ
และนอกจากนี้นะคะนอกจากแอมแล้วเนี่ยก็ยังดำเนินคดีกับบุคคลใกล้ชิดแอมอีกสองราย
ก็คือพันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีคนล่าสุดและนางสาวธันนิชาทนายความส่วนตัวค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีฐานเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
ร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด สามรายด้วยกันนะคะผู้ต้องหา
ขณะที่พันตำรวจเอกอเนกเปาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่า
จุดเริ่มต้นของคดีนี้มาจากกรณีผู้เสียชีวิตที่ราชบุรีและพบมูลเหตุจูงใจหลักสองเรื่อง
ก็คือฆ่าเพื่อเอาทรัพย์สินเหยื่อไปและผู้ตายและผู้ต้องหามีความเกี่ยวข้องกัน
ผู้ต้องหาหลอกยืมเงินผู้ตายให้เงินไปปล่อยกู้และรับดอกเบี้ยอัตราสูงและเล่นแชร์
ซึ่งไม่มีเหยื่อไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะถูกสังหารนะคะ
เงื่อนไขตามข้อกฎหมายที่พิจารณางดเว้นโทษประหารหากผู้ต้องหาเป็นหญิงตั้งครรภ์
ตามที่แอมก่อนหน้านี้ที่รายงานไปว่าเธอแท้งลูกก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขข้างต้นนะคะ
และข้อหาที่สั่งฟ้องก็มีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตด้วยค่ะ
ในทั้ง สิบห้า คดีนะครับ มีอัตราโทษประหารชีวิต สิบสี่ สิบสี่ คดีนะครับ
เว้นในคดี ที่ข้อหาพยายามฆ่า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรับโทษสองในสามของ ของโทษในความผิดฐานฆ่าครับ
แต่ว่าเงื่อนไขนี้ปุ๊บเนี่ยในเมื่อในขณะนี้ทาง
ตัวของแอมเนี่ยมีการแท้งลูกไปแล้ว
เงื่อนไขในเรื่องของเป็นหญิงตั้งครรภ์ตามกฎหมายเนี่ยไม่มีแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการดำเนินคดีทั้ง สิบสี่ คดีในความผิดเรื่องฆ่า

จะไม่มีเงื่อนไขในเรื่องของการตั้งครรภ์มาเกี่ยวข้องแล้ว
เรื่องต้นวันนี้ตำรวจจะส่งสำนวนทั้ง สิบห้า สำนวนคดี
ให้อายการพิจารณาสั่งฟ้องนะคะจากนั้นก็จะเริ่มสืบสวน
ในส่วนของเว็บไซต์พนันออนไลน์และเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านบาทของแอม
รวมถึงการดำเนินคดีกับโรงงานอุตสาหกรรมและเทรดเดอร์
ที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสารสายนายทั้งหมดต่อไปค่ะ